เสียงสวที่ต้องการหกสิบสี่เสียงเนี่ย
ร้อยแปดสิบแปดเขามีมติชัดเจนหมดแล้วว่าเขาจะงดออกเสียง

อย่างที่บอกว่าตอนความรู้สึกผมตอนนี้ก็คือมั่นใจแต่ไม่ประมาท

เพราะว่าตัวเลขที่จะต้องประเมินต่อจากกระบวนการที่มันมีการตะลุมบอลขึ้นมา
มันมีมันมีเรื่องของความพยายามต่างที่จะสกัดกั้นผมขึ้นมาเรื่อย
กรุ๊ปไลน์อะไรพวกนั้นเหรอที่ไลน์หลุดอะไร มีทั้งไลน์หลุดมี
มีทั้งกดดันพี่วุฒิสภามีทั้งการเสนอ เรื่องของกล้วยหรือว่าผลประโยชน์
อันนี้มีสินจ้างต่างขึ้นมาใช่ไหมครับอย่างที่ทุกคนเห็น
แต่ก็ต้องคอยประเมินอีกที
ผมก็คิดว่าตัวเลขที่จะได้เห็นก็คงจะได้เห็นพร้อมกันในวันพรุ่งนี้
แต่ในขณะเดียวกันก็มีมาคุยกันในสภาตอนเช้า
ก็เล่าให้ฟังว่าในขณะเดียวกันฝ่ายที่ต้องการสกัดกั้นผม
ไม่ให้เข้าสภาก็ประเมินตัวเลขไม่ได้เช่นเดียวกัน
ทำให้รู้สึกว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะปล่อยผมไปถึงวันพรุ่งนี้หรือไม่
เลยมีกระบวนการนอกสภานอกรัฐสภา ในการจัดการบริหารจัดการขึ้น
ซึ่งพอคุยกันเดินไปกินกาแฟคุยกันสนุกสนุก
เพื่อนพักนู้นมาเล่าให้ฟังพักนี้มาเล่าให้ฟัง
แล้วก็ถึงได้มีเหตุการณ์กรกตซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่ามันเกี่ยวข้องกันนะ
แต่ว่าแค่เล่าให้ฟังว่าวันนี้ในสภาเขาคุยอะไรกันแล้วก็
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าไอ้ความมั่นใจที่ผมเคยมีอยู่นะครับก็ยังคิดว่ามันเป็นเรื่องที่มั่นใจได้ก็ยังเชื่อว่า
พี่วุฒิสภาเลือกที่จะโหวตตาม หลักการก็ดี
หรือว่าเป็นการที่ยึดมติของประชาชนเป็นที่ตั้งหาทางออกให้กับประเทศ
ให้โอกาสประเทศคืนความปกติให้เป็นการเมือง

ก็ยังเป็นสิ่งที่เรายัง คาดหวังได้จากพี่วุฒิสภา
เขามีคนมาเล่าให้ผมฟังอย่างนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริง

ทีนี้คุณพิธา เอาพูดตรงเลยนะ
เพราะว่าสวหลายคนที่เขาจะไม่โหวตให้

คุณได้เสียงเลย คุณได้เป็นนายกเลยทำไมไม่เลิกไปเลย
ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวอันนี้ผมได้เห็นความชัดเจนมากขึ้นเยอะ
ผมว่าสิ่งที่ได้ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา
ก็มีโอกาสได้ทลายกำแพงในการพูดคุยกับวุฒิสภามากขึ้น
เขากังวลอยู่ สามสี่ เรื่อง ซึ่งพรุ่งนี้ผมมั่นใจว่าผมจะไปแถลงในในรัฐสภา สามสี่ เรื่องนี้
แน่นอนเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเรื่องแบ่งแยกดินแดนเรื่องนโยบายต่างประเทศ
สามสี่เรื่องนี้ที่เป็นข้อกังวลใจต่าง
ซึ่งพอได้มีโอกาสพูดคุยกันเนี่ยพอได้อธิบายนะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับสถาบันก็คิดว่าเป้าหมายตรงกัน
ต้องการที่จะทำรงไว้ให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแต่การประเมินวิธีต่างกัน
ผมประเมินว่าการที่จะทำให้สามารถอยู่กับสังคมณยุคปัจจุบัน
กับคนรุ่นใหม่ที่เป็นอยู่ปัจจุบัน
ก็จะต้องไม่ยอมให้ใครเอาสถาบันมาเป็นเครื่องมือทำลายกันทางการเมือง
สำหรับสำหรับคนที่ตั้งคำถามหรือเห็นต่าง
อันนี้ผมว่าก็คิดว่าเป็นวิธีที่จะทำลง รักษาในสิ่งที่เราหวงแหนได้มากที่สุดเป็นต้น
พอได้อธิบายไปเขาก็เริ่มที่จะฟังแล้วก็เข้าใจมากขึ้น
ยกตัวอย่างต่างประเทศให้ดูบ้างอะไรให้ดูบ้าง
แล้วก็ย้อนให้คิดดูว่าจนการที่เรามาถึงจนถึงทุกวันนี้แล้วย้อนหลังไปยี่สิบปีเนี่ย
ที่มันรุนแรงถึงขนาดสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
มันเป็นเพราะว่าคนรุ่นเราหรือที่อายุมากกว่าผมเนี่ย
ผูกมาโดยตลอดจนถึงระบบจนถึงมันเป็นอยู่ทุกวันนี้หรือไม่
แล้วก็ชวนคิดว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า
วิธีการไหนที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของสถาบันกับประชาชน อยู่ดี
อยู่ใกล้ชิดกันแล้วก็อยู่คู่กับประเทศไทยไปนาน
เขาก็เริ่มคิดเออเขาบอกเออคุณก็พูด
อันนี้ นี่หมายถึงว่าไปคุยกับเขาทั้ง สองร้อยห้าสิบ คนครบหรือยังหรือว่า มีเหตุผลแล้ว
ไม่ครับถ้าผมก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าวุฒิสภาท่านไหน
ผมก็มีทีมเจรจาของผมไปนะครับแต่ถ้าเกิดท่านไหนอยากจะเจอผม
อย่างคนที่ออกมาแบบชัดเลยออกมาให้สัมภาษณ์บ่อย
คุณกิติศักดิ์คุณสมชายแสวงการที่หรือใครที่พูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
ว่าเขาไม่เห็นด้วยเลย อย่างนี้ได้คุยกับเขา ไม่ไม่ได้มีติดต่อมาครับไม่ได้เจอกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
มาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง